อยู่ที่เรื่องของหมูนะฮะแต่ว่าไม่หมูจริงครับ
พี่บิลลี่บิลลี่โอแกนหรือบิลลี่เข้มนี่เป็นชื่ออัลบั้มหนึ่งของเขา
บิลลี่เข้มและอัลบั้มนี้ดังมากๆเลย นะฮะคุณครับ
คุณหันมอง น้าเล่าให้ฟัง
อัลบั้มนี้ดังบิลลี่เข้มโพสต์แรงฮะหมูแพงเหรอ
หมูแพงก็อยากกระหือรือไปซื้อกินเนี่ย
นี่คำแนะนำง่ายๆนะฮะจบไหมจบไหมคืออะไร ได้บุญและหุ่นดีด้วย ไม่จบ
ไปมาทัวร์ปุ๊บจองตั๋วไปหาพี่บิลลี่เลย
ร้อนแรงจริงนะฮะบิลลี่โอแกนนักร้องคนดังยุค แปดสิบ เก้าสิบ นี่แหละ

สวัสดียามเช้าวันนี้วันศุกร์ก็คือโพสต์เมื่อวานนี้
เจ็ดมกราคมหมูแพงเหรอวิธีแก้ไม่กินไง ไม่กินมีอย่างอื่นให้กินตั้งเยอะแยะ
ถ้าไม่กินก็ไม่เดือดร้อนถูกไหมแต่ถ้ายิ่งกระหือรือต้องกินหมูให้ได้อะ
คุณก็เดือดร้อนเองนั่นคุณก็เป็นทุกข์เองถ้าไม่กินหมูไปสักพัก
คุณจะได้บุญด้วยได้บุญคืออะไรไม่ต้องไปฆ่าหมูไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ที่จริงไม่กินหมูก็ดีนะก็จะได้ผอมลงหุ่นก็ดีขึ้นด้วยได้บุญด้วย
เรื่องหมูเนี่ยอย่าไปโทษหมูเลยเรื่องหมูให้โทษที่ตัวเราเอง
เรื่องของหมูให้โทษที่ตัวเราเพราะเรานี่แหละเป็นต้นปัญหาของเรื่องหมูหมูทั้งหลายฮะ
คลิปนี้อะโพสต์นี้ ปรากฏว่าโพสต์นี้คนที่เป็นแฟนคลับพี่บิลลี่โอ้โหแห่กันมา แม่
ชมถูกใจใช่เลยแต่คนที่ ไม่ทันบ้างแหละหรือว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับความเห็นแบบนี้
ก็เลยเม้นสวนแรงๆมีคอมเมนต์มีความเห็นสวนแรงๆกลับไปที่พี่บิลลี่
แล้วพี่บิลลี่เป็นไงเงียบเหรอไม่ใช่บิลลี่แหละถ้าเป็นพี่บิลลี่ตัวจริงสวนกลับ
และนี่เขาตัวจริงฮะ บิลลี่เข้มเดือดจัดครับบอกถ้าใครเม้นกวนใช้คำว่าตีน ครับ
ใช้คำว่าบาทาก็แล้วกันกวนบาทาบอกอย่างเดียวเลยใครแชร์ไปยังเพจอื่น
และให้มีการเหมือนล่อเป้าให้คนมาลุมด่าพี่บิลลี่ด้วย
พี่บิลลี่ก็จะมีการบล็อกจะมีการลบนะฮะแถมยังไม่พอยังมีการสาบแช่งกลับด้วย
พี่บิลลี่แช่งให้อิ๊บอายวายปวก ให้อัปมงคลเข้าหาตัวเลย
สำหรับคนที่ด่าพี่บิลลี่แล้วฟาดไปถึงคนที่โยนไปยังเพจอื่น
ให้ด่าพี่บิลลี่ด้วยบอกอิ๊บอายจริงไอ้กระจอกทั้งหลาย
แต่แอบเอาคำนี้ไปโพสต์ในเพจอื่นแล้วคนก็รุมด่าพี่บิลลี่
บิลลี่ก็ไม่รู้ตัวแก้ตัวไม่ทันนะครับแต่นี่คือ
ความร้อนแรงผลพวงหมูแพงทำอารมณ์แรงเนี่ย

พี่บิลลี่นี่คือบิลลี่โอแกนนะฮะ
อืม
มันจะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้จริงเหรอคะ?
แต่บางทีเราก็ถ้าเราเงินน้อย
เราต้องงดไปทานอย่างอื่นแทน
อันนี้เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดว่าไปดูที่โครงสร้างอย่างนี้

ต้องดูต้นทางปัญหา ใช่นะคะ